สิทธากันหน่อยนะคะ แกนนำพรรคไทยสร้างไทย
อันนี้เป็นการที่คุณสิทธาให้ความเห็นตอนที่ก้าวไกลได้แถลงส่งไม้ต่อให้พรรคเพื่อไทยนะคะ
ซึ่งก็บอกว่าเอ่อเห็นด้วยกับพรรคที่พรรคก้าวเอ่อเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยอยู่ในเอ่อฝั่งเดียวกัน
ประชาธิปไตยร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลแล้วถ้าหากวันไหนก้าวไกลถูกทิ้ง
ก็จะอยู่จุดยืนเดียวกันค่ะ เอ่อ ทางนาวาตรีสิทธาธิวารี
ให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวบอกเห็นด้วยกับสิ่งที่พรรคก้าวไกลออกมาแถลงในวันนี้
ก็คือการยังอยู่ร่วมกับพรรคแปดพรรคร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลเหมือนเดิม
เพราะตนเองมองว่าถ้ามีพักใดพักหนึ่งท้อหรือใจอ่อนข้ามไปจับมือกับอีกฝั่ง
ประชาชนจะผิดหวังและรากฐานของสวมาจากกระบวนการเผด็จการ
นำมาฝังไว้ในรัฐธรรมนูลเพื่อสืบทอดอำนาจ
เพราะฉะนั้นแล้วพักร่วมต้องยึดหลักของตัวเองไว้ให้แม่น
และทำตามเจตนารมณ์ของประชาชนนะคะ
และถ้าหากว่าเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งแล้วจะเปลี่ยนข้อตกลง
ก็ต้องคุยกันว่าจะเปลี่ยนตรงไหนอย่างไร

พักเพื่อไทยจะไปหาพักร่วมที่เก้าหรือสิบมาเพิ่ม

คุณสิทธาบอกว่าพักของตนเองก็เป็นพรรคน้องเล็ก

แต่ว่าส่วนตัวแล้วไม่อยากเห็นสองลุงเข้ามายุ่งเหยิง
เพราะประชาชนคาดหวังให้เอานักการเมืองที่ดี
ไปไล่นักการเมืองที่เป็นเผด็จการออกไปค่ะ
และเมื่อถามต่อว่าจะมีพักการเมืองไหน
ที่ยอมกลืนเลือดตัวเองเพื่อไปจัดตั้งรัฐบาลไหม
คุณสิทธาตอบว่าตอนนี้ก็มีเพียงสองพรรคหลัก
ก็คือก้าวไกลกับเพื่อไทย
ซึ่งถ้าหากว่าพักเพื่อไทยยืนตัวตรง
แล้วบอกว่าฉันไม่ไปจะรวมกับก้าวไกลแบบแน่นอน

แต่ตนเองมองว่าปัจจุบันพักเพื่อไทยเอง

และถ้าวันไหนที่พักเพื่อไทยแยกกับพักก้าวไกล
ไปจัดตั้งรัฐบาลกับคั่วตรงข้าม
ตนก็ยืนยันว่าจะอยู่ฝั่งประชาธิปไตย
แต่นี่เป็นเพียงความเห็นส่วนตัวนะคะ

แต่เท่าที่คุยกับสมาชิกพักหลายคน
ก็เห็นตรงกันว่าจะยึดหลักประชาธิปไตยนี้ค่ะ
ตัวผมเองเนี่ยพูดตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งว่าพรรคของเราเนี่ยก็เหมือนน้องเล็กอะ เดินหน้าไปในฝั่งประชาธิปไตยเดิมนะครับในฝั่ง
เป็นฝ่ายค้านเดิมเราไม่ได้เราไม่เคยมีแนวโน้มว่าจะไปสนับสนุนทางเผด็จการอยู่แล้วในในในตลอดเวลาที่ผ่านมารวมถึงในอนาคตด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราบอกว่าในเมื่อเราเป็นพรรค น้องเล็กเนี่ย
เราก็ไม่ได้ไม่ได้มีความเห็นอะไร
เราขอเพียงแค่ว่าสองลุงเนี่ยอย่าเข้ามายุ่งเหยิงเลย
ผมมองว่าเราก็สามารถที่จะ

เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ผมมองว่าประชาชน
ต้องการให้นักการเมืองเนี่ยที่ไม่ฝักใฝ่เผด็จการเนี่ย

ถ้าเรามองว่าเผด็จการเป็นน้ำเสียในระบอบประชาธิปไตย
แต่กลไกทั้งหมดเลยเนี่ยประชาชนจะไม่ยอมรับเลย
ถ้าเราบอกว่าเราต้องเอาน้ำดีไปรวมกับน้ำเสีย

แล้วก็น้ำทั้งหมดก็จะก็จะปนเปื้อนไปด้วยกัน